ปรากฏว่าหนึ่งในนักผจญเพลิงเนี่ยเขากลับมาจากภารกิจเสร็จปุ๊บเขาติดโควิด
เรื่องเศร้านี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะสักประมาณช่วงสายสายนะคะ
ผู้เสียชีวิตฮีโร่นักผจญเพลิงรายนี้นะคะ
ชื่อว่าคุณนรพลวงแย้มอายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะ

หลังจากที่จบภารกิจแล้วปรากฏว่าไปตรวจไง
ตรวจแล้วก็พบว่าตัวเองติดเชื้อโควิด

ก็มากักตัวที่ทำการอบตบางฉลงหลังเก่า

แต่สุดท้ายท่านเสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตเมื่อวานนี้สักประมาณช่วงสายนะคะ
ภายในห้องน้ำของอบตหลังดังกล่าว
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าสามีมีโรคประจำตัว
เบาหวานความดันติดโควิดหลังจบภารกิจดับเพลิงคือ
คือหลังจากที่จบภารกิจเนี่ยปรากฏว่าเขาก็มีการ
นำตัวเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหลายคนไปตรวจ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ติดเชื้อ
ทีนี้ก็เลยทำให้สามีต้องมีการกักตัวที่
ทำการอบต สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
คือตอนที่กักตัวตอนนั้นยังไม่รู้นะคะว่าติดหรือไม่ติด
สุดท้ายแล้ว ควักเงินส่วนตัว สามพันห้าร้อย บาทไปตรวจ
พอตรวจเสร็จปุ๊บรู้รู้ผลเมื่อวานว่าติดโควิดค่ะ

เสียชีวิตโดยที่ยังไม่มีโอกาสได้รักษาค่ะ
ภรรยาบอกว่าเสียใจมากเพราะว่าสามีเป็นเสาหลักของครอบครัว
ที่บ้านมีลูกชายที่ประสบอุบัติเหตุ

แม่เองก็แก่แล้วไม่มั่นใจว่าทุกคนจะรับเชื้อ

เพราะฉะนั้นอยากวิงวอนให้นำคนในครอบครัว

ล่าสุดน่าจะเป็นข่าวดีแล้วก็ขอประกาศ

ได้มีการจัดส่งเจ้าหน้าที่มารับตัวทั้งสามคน

นะคะ อ๋อ ครับ
แล้วตอนนี้ก็คือเราก็กลัวทั้งบ้านเนี่ย

รู้สึกยังไงกับการสูญเสียครั้งนี้โดยเฉพาะ

เหตุการณ์แบบนี้

จะได้เอาเขาไปเพราะว่าเขาบอกเขาหายใจไม่ออกแล้ว

เสียเงินสามพันห้า

นานขนาดนั้นคือตอนนี้คนตรวจมันเยอะไง
ค่ะอ๋อห้องแล็บอาจจะ
ใช่ หลับแน่น น่ะครับ ไม่ พอใช่ไหมคะ ไม่พอไม่ทัน นะฮะ
สุดท้ายท่านเสียชีวิตนะคะ
คุณอภิชาติสุขรัฐป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบตบางฉลงบอกว่า
ผู้เสียชีวิตอยู่ในกลุ่มผู้ติดเชื้อสิบราย
จากนักดับเพลิงอบตบางฉลงที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ยี่สิบเอ็ด ราย
บางส่วนเนี่ยคือกักตัวที่บ้านบางส่วนก็กักตัวที่ศูนย์ดับเพลิง
ส่วนศพของคุณนรุพลตั้งแต่แปดโมงเช้าเมื่อวาน
หลังจากที่ทราบว่าเสียชีวิตก็ต้องรอชุดปฏิบัติการพิเศษ
จากมูลนิธิป่อเต็กตึงเข้ามาสักประมาณบ่าย๓
จึงจะสามารถเก็บศพแล้วก็นำไปชาปนกิจศพได้นะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เพื่อนรู้เนี่ยว่าพี่ต้น
เพื่อนเรียกว่าพี่ต้นเสียชีวิตก็เข้ามาแสดงความไว้อาลัย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ ยังไงก็ตามถ้าจัดสรรวัคซีนได้พวกทำงาน
กับบรรเทาสาธารณภัยก็ฉีดให้เขาหน่อย ใช่ครับ น่าจะเป็นด่านแรกเหมือนกันนะ